คุณยายเขาอยากตามหาลูกสาวสองคน

ไปฟังคุณยายหน่อยฮะ

เจอลูกใจจะขาดจริงๆเนาะ

ยายไม่รู้ว่ายายจะตายพรุ่งตายเย็นยังไง
ยายก็ไม่รู้ความตายมันก็บอกไม่ได้เนอะ
เจอแค่ครั้งเดียวยายก็นอนตายตาหลับแล้วจ้ะ
อยากได้เจอลูกวันนี้แหละ
จ้ะอย่าไม่ต้องการอะไร

เจอแค่ครั้งเดียวแล้วยายจะตายตาหลับแล้วครับ
โอ้โหนี่คือยายเล็กอายุหกสิบหกปี
มาร้องขอให้ทีมข่าวช่วยออกตามหาลูกสาวสองคนของคุณยายหน่อย
ลูกสาวสองคนนี้คุณยายไม่ได้เจอมาสี่สิบปีแล้วคุณผู้ชมฮะ
สิ่งที่อาจจะทดแทนได้เล็กน้อยคือตุ๊กตาสองตัวนี้ฮะ
ตอน นี้เขาอายุเท่าไหร่ แล้วครับเนี่ย โอ้โห ก็คุณ ยายไม่มีลูกสาวให้กอด
คุณยายก็ต้องกอดตุ๊กตาสองตัวนี้แทนครับ
ปกติเราก็จะเห็นข่าวแบบเด็กกอดตุ๊กตา
นี่คือคนเป็นแม่กอดตุ๊กตาเหมือนกับแบบเป็นตัวแทนของลูก
อยากจะสัมผัสอ้อมกอดของลูกนะแต่มัน
ช้างตัวหนึ่งโดเรมอนตัวหนึ่งที่คุณยายได้กอดก็ทำได้เพียงเท่านั้นนะฮะ
คุณยายเล็กอยู่ในพื้นที่ตำบลหูช้างอำเภอบ้านไร่ที่อุทัยธานี
ปีก่อนครับตอนนั้นคุณยายอายุสักสิบแปดปี
แต่งงานกับนายสุนาที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม

คนโตเนี่ยชื่อเด็กหญิงสุบงกฎหรือน้องเพื่อน
ตอนนั้นอายุสี่ขวบนะแล้วก็ลูกสาวอีกคนชื่อน้องวิ

ผ่านไปหกปีปรากฏว่าอดีตสามีของคุณยายเปลี่ยนไป
มาทำร้ายร่างกายจนยายเนี่ยต้องหนีไปอยู่กับบ้านญาติอะ
แต่อดีตสามียังตามมาทำร้ายอีก
แล้วก็ขู่ว่าถ้ายายไปอยู่บ้านไหนนะ

สุดท้ายยายต้องออกจากบ้านมาตัวเปล่าเลยครับ
รูปถ่ายสักใบของลูกสองคนก็ไม่มีเลยฮะ
ตอนนั้นลูกคนโตอายุสี่ขวบคนเล็กอายุสองขวบ
คิดถึงคิดถึงคิดถึงลูกอยากพบหน้าลูก
แต่ก็กลัวคำขู่ของอดีตสามี

คุณยายเนี่ยคิดถึงลูกจัดเลย
นั่งรถไปหาที่อำเภอบรบือมหาสารคาม

ไม่เจอเพราะว่าที่มันถูกขายไปหมดแล้วฮะ

อีกหนึ่งสิ่งที่กลัวเวลาตามหาลูกก็คือ

ลูกอยากจะไหว้ใครเนาะ
คุณยายบอกกลัวลูกจะรังเกียจแม่

หมายความว่าถ้าเกิดว่าแม่รักหนูจริง
จะทิ้งเวลาไปทำไมตั้งสี่สิบกว่าปี
ถ้าแม่รักจริงแม่ต้องมาหาหนูสิ

จริงยายบอกยายโอ้โห
ลูกสองคนรักทุกวินาทีเลยนะ
อย่างที่บอกเมื่อสักครู่คือขอได้กอดครั้งเดียวเท่านั้นพอ
ยายตาตายตาหลับเลยฮะ ค่ะ

ตัวแรกเป็นตุ๊กตาช้างที่แทนลูกสาวคนโตที่ชื่อเพื่อนนี่แหละ
ส่วนโดเรมอนก็แทนลูกสาวคนเล็กที่ชื่อว่าวิครับ

คุณยายเขาก็จะเอาตุ๊กตามานอนกอดให้ลูกสาว

ให้มันอยู่ใกล้ตัวที่สุดเลยครับ
ให้ลูกสาวเลย แล้วทุกๆวันยายเล็กเนี่ยจะไหว้พระขอพรขอเถอะขอให้ได้เจอลูกสาวก่อนตายบางครั้งเนี่ย ฟังวิทยุ แล้วเขาบอก ครับ
รับซื้อของเก่าในพื้นที่ตำบลเขาไม้แก้วที่จังหวัดชนบุรี
ก็เจอกับป้าปุ้ยอายุหกสิบปี
หลานของลุงสุนาอดีตของสามีของป้าเล็กเนี่ยบอกว่าปัจจุบัน
น้องเพื่อนกับน้องวิทั้งคู่มีครอบครัวหมดแล้ว
ส่วนลุงสุนาก็เสียชีวิตไปแล้วครับด้วยโรคเบาหวานเมื่อสิบปีก่อน
ป้าปุ้ยยอมรับนะว่าลุงสุนาเนี่ยแกโมโหร้าย
กระทั่งตนเองยังเคยเกือบโดนลุงสุนาเอามีดแทงเขาให้
ก็อยากให้เข้าใจป้าเล็กถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในชีวิต
ถ้าไม่หนีวันนั้นเนี่ยยายเล็กคงตายด้วยฝีมือของผัวตัวเองไปแล้ว
โอ้โหแล้วนี่นะคุณผู้ชม
คือเวลานำเสนอข่าวแบบนี้นักข่าวก็พยายามจะช่วยตามหาแหละ
นี่เชื่อไหมนักข่าวไปเจอกับน้องวิ
ตอนนี้อายุสี่สิบสามปีแล้วใช่
เจอคุณวิอยู่กับแม่เลี้ยง
ที่พื้นที่ตำบลนาโพที่อำเภอกุฎรังของมหาสารคามล่ะค่ะ
แล้วนี่นี่คือหน้าน้องวิลูกสาวของคุณยาย
บอกแบบนี้นะบอกว่าโหพอรู้ว่าแม่
ต้องไปซื้อตุ๊กตามือสองมากอด
พ่อแม่คิดถึงลูก
น้องวิเองก็บอกแบบนี้ค่ะบอกว่าดีใจมากที่แม่ยังคิดถึง
หลังจากที่เนี่ยเกี่ยวข้าวเสร็จนะเดี๋ยวจะไปหาแม่เลย

แม่แม่ฟังวิอยู่หรือเปล่า
วิไม่ได้ลืมบุญคุณแม่นะ
วิยังคิดถึงแม่นะแม่นะ

คิดว่าเพิ่นก็คิดว่าเพิ่นล้มหายตายจากไปแล้ว
ก็เลยบ่ได้ไปติดตามข่าวอิหยัง
ก็อยู่กับแม่ผู้นี้อยู่จั่งซี้แหมจ้ะ
มีโอกาสก็จะไปเยี่ยมเพิ่นอยู่

อยู่พี่ก็สุขสำบายดีอยู่บ่มีหยังให้ห่วงดอก บ่มีเพิ่นมื้อนี้ก็บ่มีเพิ่นก็บ่มีมื้อนี้คือว่าล่ะจ้า แต่บ่มีเพิ่นก็บ่มีเฮา นี่ค่ะคุณผู้ชมน้องวิของแม่
ไม่ว่าจะโตแค่ไหนอายุเท่าไหร่
ก็ยังเป็นน้องวิตัวน้อยของแม่เสมอนะ
แล้วคุณแม่ก็คือยายเล็กเนี่ยคุณผู้ชมฮะ

ได้รู้ถึงชะตากรรมของลูกสาวทั้งสองคน

แต่ยายเล็กบอกนี่คือข่าวที่ดีที่สุดในชีวิตของยายเลย
ต่อไปก็คงไม่ต้องกอดตุ๊กตาแล้วล่ะ
เดี๋ยวจะได้กอดลูกสาวตัวเป็นทั้งสองคนละ
ขอให้ทุกคนที่ช่วยเหลือยายมีแต่ความเจริญเจริญยิ่งขึ้นไป

ยายก็ยกมือไหว้ขอบคุณเลยครับ